ในตอนนี้นะครับประชาชนก็มีการไปเข้าคิวเพื่อไปรอซื้อนะครับเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกกันนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดกำแพงเพชรนั้นก็มีการเปิดจำหน่ายในห้างค้าปลีกขนาดใหญ่นะครับ ค่ะ
นายชาวลิศแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนั้น
เป็นประธานพิธีเปิดจำหน่ายเข็มที่มรลึก
ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

โดยมีประชาชนชาวกำแพงเพชรเดินทางไปรอรับบัตรคิว
เพื่อรอซื้อเข็มที่ระลึกเป็นจำนวนมากครับ
เฉพาะที่สาขากำแพงเพชรนะครับ
ได้รับโอกาสจำหน่ายเข็มที่ละลึกให้กับประชาชน
เพียงสามสิบสาขาในห้าภูมิภาคทั่วประเทศ

โดยประชาชนนั้นมีสิทธิ์ซื้อได้คนละสองเข็มนะครับ
เพื่ออัญเชิญเข็มที่ละลึกนั้นประดับแล้วก็เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี
และร่วมเฉลิมฉลองในช่วงงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

แห่งความทรงจำในเหตุการณ์สำคัญของชาติไทย
ที่คนไทยทุกคนนั้นมีส่วนร่วมครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ